ส่วนเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อยากให้ตั้งใจฟังนะคะ
แล้วก็ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยได้ไหมคะ
ว่าคุณผู้ชมรู้สึกยังไงกับข่าวนี้ของตำรวจ
ตำรวจกับประชาชนอีกแล้วค่ะ
คุณผู้หญิงท่านหนึ่งชื่อว่าคุณจ๋าหน้าตาสวยเชียวนะคะ
ปรากฏว่าเธอเนี่ยโดนเอารูปไปทำโปรไฟล์ในเฟซบุ๊ก
แล้วไปหลอกขายกล่องสุ่ม ก็กลายเป็นว่าเธอตกเป็นผู้เสียหายถูกไหมคะ
เธอก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วปรากฏว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอรวบรวมหลักฐานต่าง
ใช้เวลาสิบห้าวันเธอบอกว่าเฮ้ยมันช้าเกินไป

คุณจ๋าบอกว่าขอเมลได้ไหมเดี๋ยวเอาหลักฐานทั้งหมดส่งให้ทางเมลตำรวจบอก
เมลไม่มีงั้นขอถ่ายเอกสารได้ไหม
ไม่ได้โอ้โหคุณจ๋าบอกเดือดเลยนะคะทำงานล่าช้าแถม
ไม่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีด้วยเธอก็เลยระบายแบบนี้อยากให้ฟังคลิปค่ะ
จ๋ามาแจ้งความตั้งแต่ตอนประมาณกี่โมงนะกระโจ
สามโมงกว่านะคะสามโมงกว่า นี่ประมาณหกโมงแล้ว เพิ่งจะเสร็จเรื่อง
แล้วเอกสารสองใบนั้นเลขที่บัญชีอยู่ในนั้น เขาบอกไปเอามา
จ๋าบอกพี่คะมันเพิ่งมันเพิ่งตอบมาเลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่ปริ้นให้หนูหน่อยได้ไหม
สองใบเองเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมไม่ได้ ไปหาที่ปริ้นเอาเอง
จ๋าเลยบอกว่าพี่ เครื่องปริ้นพี่อะ เครื่องปริ้นเอกสารอะ
มันอยู่หลังพี่สองเก้า พี่ปริ้นให้หนูหน่อยได้ไหม
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ เอกสารใครเอกสารมันไม่เกี่ยวกัน
ตำรวจคนไหนไม่มีอีเมล ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น เรียน มันยุคไหนแล้ว มันยุคไหนแล้ว ถ้าไม่เป็นเกษียณเราไปเลย โอ้ มันหลายมุมมากนะ แล้วอย่าไปโกร รู้สึกไงคะ หลายมุมมาก
ตำรวจอย่าไปโกรธเขายอมรับความเป็นจริง เรื่องแรกก็คือเรื่องของวิวัฒนาการบนโลกใบนี้ ตาม ทันยัง แต่ เรื่องสองเรื่องน้ำใจ ค่ะใช่ เทคโนโลยีตามทันหรือ ยัง

ล่าช้าในการปฏิบัติงาน ไปแจ้งความตั้งแต่บ่ายสามเพิ่งเสร็จประมาณหกโมงเย็นกว่าๆใช้เวลาสามชั่วโมงอะคุณผู้ชมค่อยๆลำดับเรื่องกันไปนะคะแล้วตำรวจ ครับ
ท่านก็ดูข่าวนี้แล้วอ้ออยู่ในท้องที่ของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เพราะเกิดขึ้นที่สพบังแม่นางจังหวัดนนทบุรี
ทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านรู้เรื่องแล้วนะ
แล้วท่านมาดูแลเคสนี้ด้วยตัวเองเลยแล้วบอกว่า
ไม่ได้นะตำรวจต้องก้าวให้ทันเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ยุคนี้ยุคอะไรคะไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ยุคดิจิทัล
ขนาดว่าอีเมลท่านยังไม่มีท่านไม่มีจริงหรือกระไร

ผู้หญิงคนนี้ชื่อเล่นชื่อว่าจ๋าหรือนางสาวดวงใจนะคะ
จะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สพบังแม่นางจังหวัดนนทบุรี
เพราะเธออ้างว่าถูกนายปียพงศ์นำรูปของเธอไปตั้งโปรไฟล์ในเฟซบุ๊ก
แล้วหลอกขายกล่องสุ่มให้กับลูกค้าจนกระทั่งลูกค้าหลงเชื่อ
โอนเงินเข้าบัญชีของนายปียพงศ์แล้วปียพงศ์ก็หายไป

ที่เสียหายเธอก็เสียหายด้วยเพราะโดนเอารูปไปตั้งโปรไฟล์นะฮะ
เธอบอกว่าไม่พอใจที่พนักงานสอบสวนคือรับเรื่องไว้แล้ว
รับแจ้งความไหมรับแจ้งความ
แต่บอกว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ สิบห้า วัน
วันเธอบอกว่ามันช้าไป
คุณจ๋าบอกเอ้าถ้าเกิดว่าระหว่างรอสิบห้าวัน
แล้วนายปียพงศ์ไปทำกับคนอื่นอีก
กลายเป็นว่าเดี๋ยวจะมีเหยื่อถูกหลอกเพิ่มอีกใช่ไหม
ทีนี้ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าอ้าว
ก็หลักฐานมันไม่เพียงพอต้องรวบรวมพยาหลักฐานก่อน

แต่คุณผู้ชมคือคุณจ๋าบอกว่า
หลักฐานไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวอำนวยความสะดวกค่ะ
เธอเปิดมือถือของเธอเลยแล้วก็ให้ดูว่า

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะส่งหลักฐานทั้งหมดที่อยู่ในมือถือของเธอเนี่ย
ส่งให้ทางเมลของตำรวจรู้ไหมคะตำรวจบอกว่าไง
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นไม่มีอีเมล

จริงเหรอ เออไม่อยากจะเชื่อนะคะ

ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของภาคหนึ่งเลยนะคะ
ท่านมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ผู้กำกับสพบางแม่นางพันธุ์ตำรวจเอกรณพัฒน์ทิมทัพธรรมทิมทองชัยนะคะ
บอกว่าได้สอบถามพนักงานสอบสวนแล้ว
ก็คือร้อยเวรเจ้าของเรื่องทราบว่าเป็นเหตุเข้าใจผิด
ทางพนักงานสอบสวนจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย

เห็นว่าใช้เวลาหลายวันเกรงว่าคนร้ายจะไปหลอกรายอื่นอีก
ตรงนี้ก็เลยประสานขอโทษไปทางผู้เสียหายแล้ว
พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวจะรีบดำเนินการให้ทันที
โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้แล้วด้วยนะคะ
หนีไปแล้วแนบไปแล้วอะตอนนี้จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่
นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ตอนนี้สั่งการให้ทางผู้กำกับสพบางแม่นาง
เปลี่ยน พนักงาน สอบสวน เจ้าของ คดีนี้ ใหม่ ทางผู้กำกับโรง พักฮะ ก็ได้
โดยใช้พนักงานสอบสวนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการใช้คอมพิวเตอร์
ให้มาทำคดีนี้แทนเพื่อให้คดีมีความคืบหน้า
แล้วก็ท่านบอกว่าจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะ
เรื่องของการปริ้นต์เอกสารไม่กี่แผ่นจริงแล้ว
ตำรวจน่าจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้

พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

กระบวนการทำงานเขามีวิธีการทำงานอยู่แล้ว

ไม่ใช่พอแจ้งความปุ๊บจะไปไล่จับปั๊บ
ต้องมี กระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐานอันนี้ชัดเจนนะฮะ ไม่ได้ค่ะ